ที่จังหวัดสมุทรสาคร มีชายวัย แปดสิบ ปี เรียกว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วนะ คะ ค่ะ ค่ะ
ก็เกิดโมโหขึ้นมาคว้าปืนยิงน้องเขยและหลานสาว
ระบายความแค้นเพราะอัดอั้นตันใจเรื่องของการถูกโกงเรื่องที่ดิน
แล้วก็ถูกโกงเงินด้วยจนทำให้เกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ
ช่วงค่ำของวันนี้ทางตำรวจสภเมืองสมุทรสาครรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บบริเวณซอยหลังวัดชีผ้าขาวหมู่ที่สาม
ตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะพอเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนหกปลอกตกอยู่ที่พื้น
พบนายโอภาสรอดรัศมีอายุ แปดสิบ ปี ถูกยิงเข้าที่บริเวณท้องหนึ่งนัด ขาขวาหนึ่งนัด
และนางสาวประภาพรพัชนานุสรอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ถูกยิงที่ขาขวาหนึ่งนัด
ซึ่งผู้บาดเจ็บทั้งสองคนเป็นพ่อลูกกันเนี่ยแหละค่ะเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
นอกจากนี้นายบุญเลิศวันนาอายุ แปดสิบ ปี ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ ก็ยังรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดด้วยนะคะ
จากการสอบถามนายบุญเลิศเนี่ยเขาบอกว่าที่ก่อเหตุครั้งนี้เพราะมีปัญหาพิพาทกัน
ทั้งเรื่องที่ดินแล้วก็เรื่องเงินกับนายโอภาสน้องเขยและนางสาวประภาพรซึ่งเป็นหลานสาว
พิพาทกันมานานแล้วล่ะค่ะและก่อนหน้านี้เคยบอกเอาไว้แล้วว่า
ถ้าโกงนะไม่เอาไว้แน่นะคะฟังเสียงของผู้ก่อเหตุกันหน่อยค่ะ
โอ้ยโกงผมตลอดโกงผมนั่นที่นึงกับแปลงหนึ่ง
งเงินเป็นล้านล้านแบ่งแบ่งสมบัติของพ่อแม่
โกงไม่ให้ผมเลยสักสลึงไม่ให้แล้วยังเอาที่ตรงนี้อีก หน้าบ้านอีก
เอามึงเอาไปไม่ว่าให้มึงไปแล้วมึงอย่าลืมนะ
มึงตายโหงนะโกงกูอะผมบอกเลยผมประกาศตั้งนานแล้ว
สี่ปีแล้วผมอดทนนะ สี่ปีแล้ว ทนไว้ก็เลยวันนี้ก็เลยทนไม่ได้
จุดจบ คือทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว อืมก็อดทนมาตั้งสี่ปีอะนะ
จริงมันน่าจะมีวิธีไก่เกลี่ยที่แก้ปัญหาได้ดีกว่านี้นะคะ
ขณะที่ทางเพื่อนบ้านเขาก็ให้ข้อมูลอย่างนี้ค่ะบอกว่าผู้ก่อเหตุและผู้บาดเจ็บ
มีปากเสียงไม่ลงรอยกันมานานแล้ว ซึ่งทางตำรวจก็ควบคุมตัวนายบุญเลิศไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.เมืองสมุทรสาครนะคะ
ก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ